ถูกจี้ชิงเงิน สองหมื่น บาท
แล้วก็ยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ

และตอนนี้ตำรวจก็ลงพื้นที่ในการตรวจสอบ

คนที่มาจี้คุณลุงพ่อค้าคนนี้

อาจจะเป็นเพื่อนร่วมอาชีพ

เพราะมีลักษณะเหมือนเป็นพ่อค้าลอตเตอรี่เหมือนกันนะครับ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีธนายุทธ์
วุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการ

ยิงนายสุนทรพิมคีรีอายุห้าสิบหกปี
เป็นพ่อค้าลอตเตอรี่ยิงไปสามนัด

แล้วก็ชิงทรัพย์เงินสดไป สองหมื่น บาท

สถานีตำรวจภูทรนครหลวง

พลตำรวจตรีธนายุทธ์เปิดเผย

เพราะถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจและโหดเยี่ยม
ทั้งยังพกพาอาวุธปืนติดตัว

พร้อมฝากเตือนคนร้ายอย่าคิดสู้ครับ
เพราะตำรวจจะดำเนินการตามยุทธวิธี

แต่ตำรวจก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะ

เรื่องต้นตำรวจตรวจสอบพบนะครับว่า
คนร้ายน่าจะอายุมากกว่า สี่สิบ ปีแล้ว

คุณลุงคนขายลอตเตอรี่ที่บาดเจ็บสาหัส
ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนสายเรียบคลองชมประธาน
และมีชายคนหนึ่งสวมเสื้อแขนยาว

ประกบคุณลุงสุนทร

มันอยู่นอกรัศมีกล้องวงจรปิด

ก่อเหตุใช้ปืนข่มขู่ชิงเงินสดนายสุนทร
ตอนแรกทำทีทำท่าเหมือนจะมาซื้อลอตเตอรี่
แต่นายสุนทรก็จะขายให้แต่โดยดีแหละแต่ตอนหลัง
คนที่จะเป็นลูกค้ากลับกลายเป็นโจร
เอาปืนมาจี้ชิงเงินของคุณลุงสุนทร

กำไรมันน้อยนิดเดียวเอง

ตอนนี้ตำรวจยังไม่ทิ้งประเด็นใดทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อเหตุชิงทรัพย์

รวมถึงเรื่องของการทวงหนี้สินส่วนตัวด้วย
ส่วนอาการบาดเจ็บของคุณลุงสุนทรขณะนี้ปลอดภัยแล้วนะครับ
ยังพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลพระนครสิทธิยา
แต่แพทย์ยังเฝ้าระวังเรื่องแผลในช่องท้อง
กลัวว่าจะมีเลือดออกในช่องท้องนะครับ